จริงนะดิฉันอยากจะให้คุณนัทพงศ์อ่านข่าวนี้จริง
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มาตกที่ดิฉันได้ไงอะคุณณัฐพงษ์อ่านแล้วกัน
คุณผู้ชมครับวันนี้มีคนเอาเจ้าโลกคือเรียกว่าเจ้าโลก
นี่ฮะเราได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากเพจมูลนิธิ
กู้ภัยร่มใส่อาสาสมัครกู้ชีพนะฮะ
ที่โพสต์ภาพผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล
กู้ภัยสามคนลุมอยู่นะฮะ
โพสต์ในนี้เนี่ยระบุข้อความบอกว่า
แหวนบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เวลาแปดโมงเช้าของวันนี้นะครับ
ได้รับคำร้องขอจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกษมราชรามคำแหง
มันติดนิ้วที่สิบเอ็ดหรือว่าที่คนอื่นเรียกว่าเจ้าโลกนั่นเอง
กู้ภัยช่วยกันเอาเครื่องมือนะครับมาตัดท่อพลาสติกออก
ทีมข่าวสอบถามทีมอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ

เขาก็เล่าบอกว่าเช้าเนี่ยพอได้รับการประสานจากโรงพยาบาลนะครับ
ก็รู้ทันทีว่าต้องเตรียมอุปกรณ์เอาอะไรไปบ้าง อ๋อ
ครีมตัดเหล็กเครื่องเจียเจลหล่อลื่นนะครับ
และทุกวันนี้มันเป็นข้อมูลใหม่หรือเปล่า
เขาบอกว่าทุกวันนี้ไอ้กรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะ
จริงเหรอ จริงครับ กู้ภัยคงไม่โกหกเรา
พี่กู้ภัยบอกว่าที่เจอบ่อยตอนนี้คือนะฮะ
คือต้องนอกจากเอาแหวนออกจากนิ้วแล้ว
เคสแบบนี้มันก็มีอยู่เนืองนะ

การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า

หรือเครื่องเจียเจียผ่าได้
แต่ นี่นี่ นี่คุณผู้ชม ฮะถ้านึก ภาพไม่ออกนะ อ๋อนี่เขาทำจำลอง ให้ดู
คือเขาต้องเอาอะไรสอดกันเอาไว้ก่อน
สอดกันไอ้เจ้าโลกอะนะแล้วก็เอาเครื่องเจียเจีย

มันไม่ได้ง่ายแบบที่เขาทำกับขวดพลาสติกหรอก
คือ เจ้าโลกของผู้เสียหายเนี่ย
คือเขามีการฉีดให้มันใหญ่กว่าปกติด้วยนะ
จึงทำให้ยากต่อการที่จะใช้เครื่องเจียร์เนี่ยตัด
บวกกับคือ อธิบายยังไงดี
ผมรู้แล้วว่าทำไมคุณวราพร ไม่อยากอ่าน
คือตอนทำไปเนี่ยใช่ไหมมันก็มีการไปจับไปกระตุ้นมัน

อธิบายบุตรหลานด้วยไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริง
ช่วยเหลืออยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ
ก็สามารถตัดเอาพลาสติกออกได้
กู้ภัยฝากบอกเลยกู้ภัยฝากบอกเลยปาดเหงื่อแล้วฝากบอกเลย
นะฮะคือที่เอามาโพสต์เนี่ยไม่ต้องการประจานนะ
ไม่ต้องการให้ใครอายแต่อย่าทำอะไรที่พิษดารแบบนี้เลย
กู้ภัยเขาฝากมาฮะ
คือกู้ภัยนี่น่าเห็นใจจริงนะครับ
ทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะ ฮะ อ่า ค่ะ